แฟนฟุตบอลไทยลีกครับโดยเฉพาะแฟนของการท่าเรือเอฟซี
มันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะฮะจำได้ไหม
ก่อนหน้านี้ที่ท่าเรือกับโปรลิสเทโลไฟดับนึกว่าจะมีเซอร์ไพรส์วันเกิด
แต่ไม่ใช่ไฟดับจนท่าเรือเนี่ยถูกปรับแพ้ไป
แล้วก็มีลูกเสียด้วยไม่มีลูกได้ก็คือถูกปรับแพ้แล้วมีประตูด้วย
เมื่อวานนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว บิ๊กแมทซะด้วยครับ
ระหว่างการท่าเรือกับ เอสซีจีเมืองทองดับเป็นครั้งที่สองในรอบหนึ่งเดือน
โอ้โหคราวนี้มาดามแป้งนะปวดหัวเลยนะครับ
การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ นัดที่ เก้า ของฤดูกาลที่แพทสเตเดียม
เกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นอีกแล้วครับเมื่อว่า หม้อแปลงมันระเบิดครับ
ทำให้ไฟสนามดับตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนเกมเลยนะ
คือเกมเนี่ยจะคิกออฟหรือว่าจะเริ่มตอน สิบแปดนาฬิการะหว่างการท่าเรือ เอฟ ซี กับ เอส ซี จี เมืองทอง
ครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าแบบนี้บอกว่า ตู้มตู้มตู้ม โอ้โห
ดังสามครั้งไม่ใช่ครั้งเดียวที่นอกสนามก่อนที่ตู้ไฟฟ้าในสนามเนี่ยมันจะระเบิดทำให้ไฟสนามเนี่ยดับนะครับ
เวลาผ่านไปตามกฎ หกสิบ นาทีปรากฏว่าทำอะไรไฟก็ไม่มาทำให้ท่านผู้ควบคุมการแข่งขันต้องสั่งยุติการแข่งขันในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ
โดยยังต้องรอสรุปว่าการท่าเรือ เอฟ ซี จะถูกปรับแพ้หรือจะให้แข่งขันกันใหม่ โอ้โห
ส่วนแถลงการของไทยลีกเนี่ยระบุว่าผู้ตัดสินแล้วก็ผู้ควบคุมการแข่งขันมีหน้าที่จัดทำรายงานและรวบรวมข้อมูลหลักฐานเพื่อให้คณะกรรมการพิจารณาวินัยได้พิจารณาต่อไปเดี๋ยวเขาจะประชุมกันวันที่เจ็ดตุลาคมนี้นะครับ
ขณะที่นะฮะมาดามแป้งนะครับสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ออกแถลงการบอกว่าจากเหตุระเบิดแล้วก็ไฟไหม้จนไฟฟ้าดับที่สนามแพ
สเตเดียม เพื่อความปลอดภัยนะครับ ตำรวจได้สั่งให้ระงับการแข่งขันโดยทั้งผู้ควบคุมการแข่งขันผู้ตัดสินผู้บริหารทั้งสองสโมสร ค่ะ
ตอนนั้นเห็นตรงกันว่าเลื่อนเถอะ เตะต่อไปเดี๋ยวมันจะอันตรายส่วนสาเหตุของไฟดับครั้งนี้นะครับ ครับ
ยังไม่มีการเปิดเผยแต่จากการตรวจสอบของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าปัญหามันเกิดจากความขัดข้องจากกระแสไฟฟ้า
ที่มาจากการไฟฟ้าโดยตรงครับ ไม่ได้เกิดจากความเสียหายของอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในสนามแพทสเตเดียม ประเด็นนี้ประเด็นสำคัญนะครับ ค่ะ
เพราะว่าสมาคมฟุตบอลจะต้องเอาไปพิจารณานะฮะคือไม่เหมือนกับเหตุไฟดับเมื่อ สิบสาม กันยายนก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ในวันจำได้ไหมฮะเนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ
จะจบอยู่แล้วเชียวแมทนี้จะจบอยู่แล้วเชียว นะครับปรากฏว่าไฟดับ ครับ
คณะกรรมการพิจารณาบทลงโทษตัดสินให้การท่าเรือถูกปรับแพ้
รวมทั้งชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้นให้กับทางสมาคม
แฟนฟุตบอลไทยลีกเนี่ยรู้กันดีว่าปีนี้เนี่ย
ใช้เงินเยอะมากนักเตะดีเนี่ยรวมกันอยู่ในการท่าเรือ

การถูกปรับแพ้เนี่ยนะสำหรับทีมที่ลุ้นแชมป์

มันทำให้แต้มมันถูกตัดแล้วก็ประตูได้เสียมันถูกถูกตัดด้วย
มันเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับการบริหารทีมฟุตบอลนะครับ
กับร้องไห้นะครั้งที่แล้วนะฮะใช่ไหม
ต้องรีบแก้ไขนะครับการท่าเรือนะฮะ
ไม่งั้นถ้าเกิดแบบนี้บ่อยนี่โอ้โหแย่เลยครับ